คุณผู้ชมครับมีเหตุสลดเป็นหนุ่มใหญ่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เขาตัดย่าที่สนามย่าหน้าบ้านน้องชายนะคะ
ปรากฏว่าอยู่ดีก็เสียชีวิตไปเลย
คาดว่าน่าจะหัวใจวายค่ะ
นี่คือสภาพของนายเทพมงคลสัตยาวาธีอายุ สี่สิบหก ปีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่กลางสนามย่าหน้าบ้านที่หมู่สิบเก้าตำบลบางปะกง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบตามร่างกายนะคะ
ว่ามีบาดแผลอะไรไหมถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า

จะมีเครื่องตัดย่าอยู่ข้าง
ก็นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกง

ญาติก็บอกว่าสองวันก่อนเนี่ยนายเทพมงคลบ่นว่า

ก็กะว่าจะพาไปตรวจร่างกาย

ขณะที่กำลังตัดย่าบริเวณหน้าบ้านของน้องชาย
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน
ดังนั้นใครที่มีอาการเจ็บไข้ ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆนะ ค่ะ

อย่างเนี่ยนายเทพมงคลบอกว่าเขาเจ็บหน้าอกด้านซ้าย
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอเสียชีวิตซะก่อนค่ะ